งานสร้างจริงค่ะ แล้วไม่เสียดีกรีความเป็นละครแนว
โรแมนติกนะคะ ใช่ ซีนพูดคุยบนเวทีเราอยากให้ดูช็อตนี้ค่ะ ลมพัดผ่านดาว
อะถ้าสมมติคุณเป็นคุณอ้ำพัชราภาจินตนาการนะคะ เรา ค่ะ

งานนี้เข้มหนึ่งก็บอกเราว่า

แต่จริงแล้วเข้มกับพี่อ้ำเนี่ยเขาเล่นละครด้วยกันจนสนิทกันนี่แหละค่ะ
แล้วอยู่ตอนอยู่บนเวทีพี่แจ๊กกะลีนก็เหลือบเห็นช็อตนี้

นะคะก็คือเป็นช็อตแบบเข้มช่วยแบบจับผมให้พี่อ้ำเนี่ย
แล้วมองตากันอะเออคุณผู้ชมเคมีดีต่อใจมากจริงก็เลยต้องไปถาม
เข้มมาเอาจริงมีหวั่นไหวไหมเนี่ยเขินจริงป่ะเนี่ยฟังเสียงหน่อยค่ะ
ขยับว่าอยู่ใกล้พี่อ้ำยังไงก็เผินมันทำให้รู้สึกน่ารักจังเลย
ฉันถ่ายรูปคู่ไปเลยค่ะแล้วพี่ติ๊กน่ารักมากนะคะ

ด้วยว่าตอนจบของละครเรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์แน่
แล้วอยากให้ดูยาวเลยนะคะสามสิบสี่ตอนยาวไป
เพราะว่านอกจากแม่อ้ำของเราแล้วนะคะ
ก็มีพี่เจี๊ยบโสพินภาแม่ดี้ชนานานะคะแล้วก็ดาราอีกครับข้างเลยค่ะ
ซึ่งพี่ติ๊กนะคะยังทำเอาแฟนดีดาค่ะบอกว่า
เดี๋ยวหลังจากเสร็จภารกิจปั้นทั้งงานผู้จัดนะคะผู้จัด
ละครแล้วก็ค่ายเพลง Proxy ที่เขาทำนะคะ

อาจจะมีอะไรกลับมาใหม่ ก็รอติดตามตอนต่อไปอาจจะ comeback
ก็ดีใจมากเพราะว่าเราก็คิดถึงท่าของพี่ติ๊กนะเนวิเกเตอร์ค่ะ
ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่พี่ติ๊กเขาโดนทัวร์ลง
หลังจากที่โพสต์คำคมเรื่องไม้ขีดไฟไปเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าตัวยืนยันว่าเป็นการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินะคะ

ต้องยังไงก็ตามแต่นะคะพี่ติ๊กตอบดีมาก
บอกว่าดาราเนี่ยควรมีจุดยืนในการแสงความคิดเห็น

ถ้าไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครนะคะ

ใช่แล้วค่ะนี่พูดถึงพี่ติ๊กพี่อ้ำเอฟซีมากันเยอะเลยค่ะ
ไปถึงพี่อ้ำพี่ติ๊กหน้าเด็กตลอดการค่ะ
แล้วก็แอบบ่นมาด้วยว่าชนบุรีร้อนมากวันนี้

เห็นพี่อ้ำกับพี่ติ๊กแล้วคิดถึงอะไรรู้ไหม นางสาวจริง คิดถึงอะไรเอ่ย
กับนายแสนดี สมัยก่อนดังมากนะ ใช่ นานมากประมาณ สิบเก้า ปีอะ
แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วคือหน้าเขาสองคนก็คือไม่เปลี่ยนเลยหรือยังไง จริงแล้วหน้าเด็กลงกว่าเดิม

ละครเรื่องใหม่ล่าสุดของทั้งคู่นะ